พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหา

และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏ

ติดตามจากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ ไหนแขนไหนที่ถูกฟ้าผ่ายื่นมาให้ฉันสิ นายกับจริงหนูทองก็ยื่นแขนแขนฝา ยื่นไปท่านในหลวงก็บีบ
มาถึงหัวไหล่เนี่ยสามหน ถ้าหากยังไม่หายนะก็ ให้ทำข้าวสารเนื้อถั่วทำลูกประคบ ทำลูกประคบนะ ปรากฏว่าฉันไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย พอเครื่องบินในหลวงขึ้น
อยู่งี้ก็เอาไฟไปผูกเหมือนอย่างกับแขนเราดีๆเนี่ย
ยายเหลืองหนูทองวัยเจ็ดสิบแปดปี
ชาวตำบลหนองสโหนอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร
เล่าเรื่องราวความประทับใจในอดีต
เมื่อครั้งมีโอกาสรับเสด็จ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอย่างใกล้ชิด
ครั้งเสด็จไปพระราชทานความช่วยเหลือครอบครัวยายเหลือง
และประชาชนชาวตำบลหนองสโหนอีกกว่า สี่ร้อย ครอบครัว
ที่ได้รับความเดือดร้อนจากวาตภัย
เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพัน
แม้วันนี้วันเวลาจะผ่านไปกว่า สี่สิบหก ปี
แต่ภาพแห่งความทรงจำยังชัดเจน
เหมือนกับเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้เอง

วันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพัน
บ้านถูกพายุพัดถล่มเสียหายหนัก
สำฟ้าผ่ากระบือสองตัวตาย
ส่วนยายเหลืองและสามีบาดเจ็บ
แต่ฟ้าหลังฝนย่อมสดใส
เมื่อความทราบถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระองค์ทรงพระราชทานบ้าน
และกระบือใหม่ให้อีกสองตัว

เพื่อทดแทนตัวเดิมที่ตายไป
สร้างความปลื้มปิติยินดีให้ยายเหลือง
และประชาชนจำนวนมากที่เดินทางไปรับเสด็จในวันนั้น

เดี๋ยวในหลวงจะมาซื้อไฟให้

นะคำจริงหนูทองหนึ่งหลัง สองห้อง อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ประทับใจยายเหลืองมิรู้ลืม
คือการได้สัมผัสพระวรกายของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เสด็จไปบนบ้านที่พระราชทานให้ครอบครัว
โอ้โหก็ดีใจจนสุดขีดเนี่ย
ราษฎรมาเลยเห็นในหลวงอยู่ทางหน้านะ
บอกก็ดีใจจนฉันอดไม่ได้
กินฉันร้องไห้เลยก็จับเลยจับขาขอจับขา
ท่านก็ยิ้ม ยิ้มให้

ฉันคิดในใจคงจะไม่เป็นไร
ฉันก็ ยูขามาไกลๆฉันก็เลยเช็ด
เช็ดแล้วฉันก็ก้มกราบแล้วฉันก็บีบ

ฉันดีใจขนาดพ่อแม่ตายยังไม่เห็นใกล้ขนาดนี้
แต่เหมือนวาตภัยลูกใหญ่กำลังพัดถล่มเข้ามาในใจยายเหลืองอีกครั้ง
เมื่อทราบข่าวการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พอรู้สึกนะ ฉันทานข้าวไม่ได้เลย
ตั้งจนกระทั่งบัดเนี้ย
คดมาก็ครึ่งจานก็กินไม่หมด
สองช้อนอย่างมากพอกินเข้าไปเนี่ยก็

นะทำผ่าตัดใหม่ๆ
ตอนนี้ก็ก็เสียใจมาตั้งแต่บัดนั้นเนี่ย

นึกว่าลมโพลมใจหนีอะนะ

พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

พระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินไปถึง
เพื่อบรรเทาความทุกข์ร้อนให้ประชาชน
โดยไม่เหน็ดเหนื่อยพระวรกาย
พระจริยวัตรอันงดงามในวันนั้น
ยังคงตราตรึงในความทรงจำของยายเหลือง

และจะเป็นความทรงจำไม่รู้ลืม
ของหญิงชราวัย เจ็ดสิบแปด ปี
ประสบกนิกรที่ได้รับพระมหากรุณา

จากในหลวงรัชกาลที่เก้า
สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน